มาดูเรื่องของความรักที่ทำให้เกิดความสูญเสียอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงคุณนัทพงศ์
หนุ่มใหญ่เห็นหญิงสาวที่ตัวเองหลงรักเนี่ย
นั่งดื่มเหล้ากับผู้ชายไม่พอใจค่ะ
เอาปืนออกมาหวังจะยิงผู้หญิง
แล้วผู้ชายที่เขานั่งกินเหล้าด้วยกันเนี่ยปัดปืน
ปรากฏว่าสุดท้ายตัวเองเนี่ยโดนปืนเสียชีวิตนะคะโดนกระสุนเสียชีวิต

ใช่ นะคะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ที่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ตำรวจสพพุเตยนะคะ
ไปในที่เกิดเหตุพบศพของนายกิติพัฒน์พรมด้วง
เป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะสามนัด
นอนจมกองเลือดนะคะคือเป็นเรื่องที่นายปรีชาน่วมเจิมนะคะ
อายุห้าสิบสองปีผู้ก่อเหตุนายปรีชาเนี่ยหลงรักนางสาวแก้ว
ครับ ซึ่งเป็น พนักงานเสิร์ฟแล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายแล้วก็พักพวกรวมถึงนางสาวแก้วเขากำลังนั่งกินเหล้า
เลี้ยงส่งกันอยู่ผู้ตายกำลังจะกลับไปบ้านที่พัทธลุง
เพราะว่าเสร็จงานที่จังหวัดนี้แล้วนายปรีชาเนี่ยขับรถซาเล้งมาหา
ตอนแรกเขาบอกว่าก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรนะคะ
แต่ว่าอยู่อยู่เนี่ยเกิดลมหึงหวงขึ้นมานะคะ
หวงนางสังแก้วสาวแก้วขึ้นมาก็เลยใช้อาวุธปืนที่เตรียมมา
กะจะยิงนางสาวแก้วอะค่ะเพราะว่าเห็นว่านั่งดื่มเหล้ากับผู้ชาย
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยเอามือปัดปืนออกกระสุนปืนก็เลยลั่นใส่ผู้ตายสามนัด
ทำให้เขาเสียชีวิตค่ะ หลังก่อเหตุนายปรีชาขับรถซาเล้งหลบหนีไป
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นายพงเทพสุกเกษมค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเขากับผู้ตายเนี่ยนั่งท้ายรถกระบะดื่มเหล้ากันอยู่
ปรีชาขับรถซาเล้งเข้ามาเขายังยื่นแก้วเหล้าให้นายปรีชาดื่มเลย
นายปีชาก็รับไปดื่มแล้วเดินอ้อมมาตอนไหนก็ไม่รู้
ใช้ปืนจะยิงผู้หญิงผู้ตายหันไปเห็นก็รีบเอามือปัดออก
ปืนก็เลยลั่นเข้าที่ศีรษะของผู้ตายจนล้มฟุบเสียชีวิตที่พื้นคาที่นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย นางสาวแก้วบอกว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลนะคะ
ยังกลัวอยู่กลัวว่านายปรีชาจะกลับมาทำร้าย
เพราะว่าเขาได้ขู่ไว้ด้วยว่าจะฆ่าเธอให้ตายค่ะ